มาดูเรื่องเกี่ยวกับแชร์ลูกโซ่กันบ้างคุณผู้ชมโอ้เห็นข่าวบ่อยเหลือเกินนะคะ
แล้วก็มีประชาชนชาวบ้านตกเป็นเหยื่อเยอะคราวนี้เกิดขึ้นที่ชุมพรค่ะ
ทางเจ้าหน้าที่เนี่ยเขาก็ต้องไปบุกจับกลุ่มเลยนะคะเพราะว่าในเครือข่ายแชร์ลูกโซ่เนี่ยไปหลอกขายวัตถุมงคล
สาริกาลิ้นทองไปหลอกกับประชาชน พอมีการไปบุกจับกุมได้ก็เตรียมรวบตัวที่จะนำตัวมาสอบปากคำเพิ่มเติมนะคะ
ที่กรุงเทพมหานครค่ะ พันตำรวจเอกณัฐวัฒน์เกษรักษ์ผู้กำกับการกองบังคับการกองปราบปราม
ก็ร่วมกับตำรวจภูธรชุมพรนะคะนำหมายสารเข้าตรวจค้นจับกลุ่มนางพานิชมะลิทองอายุ สี่สิบ ปี เป็นชาวอำเภอเมืองชุมพรค่ะ
ที่ไปจับกลุ่มเนี่ยเพราะว่ามีการสืบทราบ บอกว่าคนคนนี้เป็นแกนนำเป็นระดับแกนนำภาคใต้ เครือข่ายแชร์ลูกโซ่ของเจ๊มาลี
แล้วก็ไปหลอกให้คนเนี่ยมาร่วมลงทุนมาขายวัตถุมงคลชนิดต่างๆ อย่างสาลิกาลิ้นทอง พระพิฆเนศที่ทำจากไม้กฤษณาขาว
ก็ไม้อำพันธ์แล้วบอกกับคนที่บอกกับชาวบ้านแบบนี้บอกว่าเนี่ยนำเข้ามาจากต่างประเทศนะ ครับ

เสียเงินไปเป็นหลักแสนบางรายนะคุณผู้ชม

แล้วก็คนที่ตกเป็นเหยื่อมาจากทั่วประเทศค่ะ
มูลค่าความเสียหายก็มากกว่า ห้าร้อย ล้านบาทนะคะ

เข้าร้องเรียนขอความช่วยเหลือจากนายอัจฉริยะเรืองรัตนพงศ์
ซึ่งเป็นประธานชมรมช่วยเหลือเหยื่ออัธยกรรม
แล้วก็มีการแจ้งความกับตำรวจกองปราบ
ให้ช่วยสืบสวนดำเนินคดีกับระดับแกนนำเครือข่ายดังกล่าวนะคะ
เจ้าหน้าที่เขาก็ต้องใช้เวลาในการตรวจยึดหลักฐาน
แล้วก็บันทึกการจับกลุ่มประมาณหนึ่งชั่วโมงค่ะ
มีญาติของผู้ต้องหาคอยติดตามการทำงานอย่างใกล้ชิด
หลังจากนั้นตำรวจกองปราบเขาก็มีการควบคุมตัวนางพาณิชย์
ลงบันทึกประจำวันเอาไว้เป็นหลักฐานนะคะ
ที่สถานีตำรวจภูทรเมืองชุมพร
พอลงบันทึกประจำวันเสร็จเรียบร้อยแล้วเนี่ย
ก็คุมตัวขึ้นรถไปสอบสวนขยายผลที่กองปราบปราม

ญาติก็ตามมาด้วยอีกเหมือนกันนะคะ
พันธุ์ตำรวจเอกนัทวัฒน์ก็บอกว่านอกจากนี้เนี่ย
มีการแบ่งกองกำลังออกเป็นสามชุด
เพื่อที่จะเข้าจับกลุ่มระดับแกนนำ
ที่ตอนนี้เขากำลังจัดสัมมนาเครือข่ายดังกล่าวทางภาคเหนือ
ออกไปจับกลุ่มได้สองคนนะคะที่ภาคเหนือ
แล้วก็จับกลุ่มในพื้นที่ชุมพรได้หนึ่งคน
ตามหมายจับข้อหาร่วมกันช่อกงประชาชน
แล้วก็มีการตรวจยึดของกลางได้อีกจำนวนนึง
ส่วนเรื่องของการตรวจสอบเส้นทางการเงิน
จะต้องมีการประสานกับทางสำนักงานป้องกัน
ปราบรามการฟอกเงินต่อไปด้วยนะคะ

ไม่ใช่สาธิกาลิ้นทองกับเจ้าหน้าที่เหรอ?

แชร์ลูกโซ่โดนอีกแล้วครับ